มันเหลือเกินเป็นกำลังใจ
เอามาต่อกันที่ปันกับหนุ่มไฮโซกันบ้างสิ
ไฮโซฟิล่าตกลงตั้งแต่เธอโสดเนี่ย
ตอนนี้ใครเป็นผู้กุมหัวใจของสาวปันคะ
นอกจากดั้งใหม่แล้วมีผู้ใหม่มาด้วยหรือ

ว่าเป็นนุ่มคนใหม่ของนักแสดงสาว
สุปันปันสุทัศตานี่แหละไฮโซฟิล่า
หลายคนมีการแชร์ภาพแชร์ความสัมพันธ์
เขาว่ากันว่าอย่างนู้นเขาว่ากันว่าอย่างนี้
นะคะในโลกโซเชียลให้ได้เห็นกันบ่อย
ปันไม่รอช้าค่ะขอออกมาชี้แจงดีกว่า
ว่ากับฝ่ายชายเนี่ยเป็นเพียงแค่พี่น้องร่วมแก๊ง
ไม่มีอะไรในกอไผ่อย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งไฮโซหนุ่มเองก็ไม่ได้มีท่าทีตามจีบเจ้าตัวด้วยนะคะ
และตอนนี้เธอเองค่ะก็ไม่ได้อยากจะโฟกัสในเรื่องของความรัก
ส่วนประเด็นที่ปันออกจากสังกัดนาดาว
เจ้าตัวบอกว่ายังสามารถร่วมงานได้
และไม่เคยมีปัญหาอะไรกันค่ะ

ยังเลยพี่หนูไม่มีเวลา
ชอบอะไรก็เหมือนก็ผ่านไปอย่างเงี้ยยังเลยพี่หนูไม่มีเวลา สักพักนึงก่อนอีกสักพักนึงก่อน
คือแค่เราออกมาแต่ว่าส่วนตัวหนูกับพี่ยงเนี่ยก็มีคุยกันปกติก็คือคุยกันได้ปกติ
แล้วก็หนูก็บอกพี่ยงตลอดว่ามีอะไรก็เรียกหนูได้
ชอบการตอบคำถามสไตล์ปันมากเลย
ยิงมาสี่กี่คำถามฉันตอบได้หมดอยากรู้อะไรถามมาตอบได้หมด
แต่ว่าเรื่องหัวใจเนี่ยในอินสตราแกรมเอาจริงถึงปันบอกว่าจะมีมาเรื่อย
ยังไม่ได้โฟกัสใครแต่ว่าช่วงวันวาเลนไทยเธอก็มีดอกไม้ส่งให้เหมือนกัน
เอาแน่นอนเป็นสาวสวยก็เรื่องธรรมดาค่ะไม่มีดอกไม้สิแปลกใช่ไหมคุณแต่เรื่องเราเนี่ยมีดอก